เริ่มต้นเปิดลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับผู้มีรายได้น้อย
มั่นใจว่ารอบนี้ทุกอย่างจะรวดเร็วรัดกุม

เฉลี่ยแล้วนะครับธกสบอกว่าน่าจะประมาณ สาม นาทีต่อคน

แม้ว่าจะมีการคุมเข้มเรื่องของคุณสมบัติ

ประชาชนกว่า สองพัน คนทยอยเดินทางมาลงทะเบียน

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ

โดยแยกจุดลงทะเบียนออกจากเคาน์เตอร์บริการปกติ
ให้สะดวกในการให้บริการนั่นเองนะครับ

การทดสอบเปิดลงทะเบียนในรอบสองทั่วประเทศ
ระบบณขณะนี้พร้อมแล้ว
ใช้เวลาลงทะเบียนก็ประมาณสัก สาม นาทีต่อคนครับ
ส่วนใหญ่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข

ถึงกลางเดือนพฤษภาคมวันที่ สิบห้า เนี่ยนะครับ
ต้องคัดกรองตามคุณสมบัติอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากไม่ตรงตามคุณสมบัติกำหนด
จะแจ้งให้ทราบผ่านทางหน้าเว็บไซต์

เราก็กันกรองเบื้องต้นนะครับ

เราได้ประชาสัมพันธ์ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ถึงหลักเกณฑ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
สำหรับการขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยในปีนี้นะฮะ
ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปทำความเข้าใจรอบหนึ่งแล้ว
แล้วเมื่อมาถึงจุดคัดกรอง

ข้อมูลเรื่องของบัญชีเงินฝากนะครับ
แล้วก็ที่ดินที่ถือครองเนี่ย
จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากบันทึกข้อมูลในระบบไปแล้ว
โดยการเปิดทดสอบลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยนะครับ

ในสาขา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งทั่วประเทศ

คาดว่าจะมีผู้มาลงทะเบียน สิบสอง ล้านคน
จากรอบแรกนั้นมีผู้ลงทะเบียนอยู่ที่ สี่ล้าน

คุณสมบัติของผู้มีรายได้น้อยนะครับ
ตามโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้า
คือหลักๆเนี่ยต้องมีที่อยู่อาศัย

หรือถ้าหากว่าเป็นห้องชุดไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร
ถ้ากรณีที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดิน
เพื่อการเกษตรต้องมีไม่เกินสิบไร่
และเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรไม่เกินหนึ่งไร่
มีเงินฝากทั้งตราสารหนี้สลากพันธบัตรไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
นี่คือคุณสมบัติสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่จะเข้าเกณฑ์
สามารถไปลงทะเบียนได้รอบใหม่ สาม เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าประเด็นเรื่องราวของการช่วยเหลือ
ผู้มีรายได้น้อยที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้